หนุ่มพยากรอากาศของเรามาเร็วหน่อยเช้าวันนี้ค่ะ
อยากจะพยากรอากาศแล้วก็เตือนคุณผู้ชมเนิ่น
ก่อนออกจากบ้านกันเลยว่าสภาพ อากาศเช้าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ

เมื่อคืนชุ่มฉ่ำไปแล้วสำหรับสายฝน
เช้านี้หลายคนไม่อยากจะตื่น เหมือนผมเลย
แต่ว่าฝนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ
ก่อนหน้านี้จนถึงวันนี้ฝนเน้นตกในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีสานตอนล่างภาคตะวันออกใต้ตอนบน
หลังจากนี้จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นอีสานตอนบนภาคเหนือ
จะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนฝนกรุงเทพก็จะเปลี่ยนเวลาแล้ว
ก่อนหน้านี้ไปตกกลางดึกนะครับ
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าโอกาสตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะเปลี่ยนเป็นช่วงสายไปจนถึงช่วงเย็นแทน ช่วงเย็น
อาจจะต้องวางแผนการเดินทางการใช้ชีวิตหน่อยนะครับใคร

ต้องซักผ้าถูบ้านหรือจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในระยะนี้ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ หลายอย่างที่ต้องงดล้างรถก็ล้างไม่ได้แล้ว ก็ซักวันนี้ยังล้างไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว นี่ก็กะว่าจะล้างไว้สักปีหน้า

สภาพอากาศเป็นอย่างไรแต่ละจังหวัดแต่ละภาค
ภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ

วันนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
โดยจากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าเมฆที่เกาะตัวเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานั้น
ภาพรวมถ้าหากเปรียบเทียบเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
มาจนถึงณขณะนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าเมฆที่เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรงเกิดขึ้นนั้น
ตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วก็ลดลงในหลายพื้นที่นะครับ
แต่ก็ยังมีรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้สามารถให้จะกลายเป็นกลุ่มเมฆฝน

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือในบริเวณฝั่งตะวันตกของภาค
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดเชียงราย
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณทางตอนบน
ภาคกลางมีอยู่บางจุดแถวบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตากจังหวัดราชบุรี
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตกหลายจุดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
นี่คือสถานการณ์ฝนที่มีการก่อตัวขึ้นในช่วงเช้าวันนี้
รวมถึงกรุงเทพมหานครเองก็มีรายงานว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังมี
บางจุดบางพื้นที่ได้เจอฝนที่ตกโปรยไปเป็นระยะ
เป็นฝนตกปล่อยเท่านั้นนะครับ
มาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
จะมีปริมาณน้ำฝนเทลงมาเยอะกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเยอะหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

แล้วก็ภาคอีสานตอนบนอาจจะเยอะเป็นพิเศษ

คำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไป

จะสังเกตว่าในช่วงเช้าวันนี้
มีฝนปล่อยในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ฝนตกหนักหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ช่วงสายวันนี้ครับจากการคาดการณ์
เพราะว่าจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝน
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ไล่ยาวผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็มาจรดในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

แล้วมีโอกาสที่จะเกิดกลายเป็นกลุ่มฝนเช่นเดียวกัน
คำนวณต่อไปจนถึงช่วงเที่ยง
ฝนในพื้นที่ภาคกลางยังคงมีอยู่

จะตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงเย็น
หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะมีการเปลี่ยนทิศทาง
กลุ่มฝนจะเริ่มเขยิบไปทางฝั่งตะวันออก

น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับช่วงค่ำวันนี้
หน่อย หลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะตกต่อเนื่องตลอดค่ำคืน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้
เหมือนเช่นที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้าหวานนี้
นี่คือสถานการณ์ฝนตอนบนจนถึงตอนกลาง
ส่วนตอนล่างนั้นจากการตรวจสอบจากกระแสลมที่พัดมาปกคลุมตอนนี้
ส่วนใหญ่ตอนล่างนั้นก็จะมีตกกระจายปะปลายบ้าง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาค
ปัจจัยที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าวันนี้เองครับมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
กลุ่มเมฆฝนเหล่านี้เองเกิดจากการที่กระแสลมทิศตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวตอนนี้
มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งกระแสลมที่พัดมาปกคลุมเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ก็คือกระแสลมที่พัดมาจากตะวันตกเฉียงใต้เป็นมรสุมฤดูฝนนะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ผลกระทบโดยตรงที่จะเกิดขึ้นก็คือสถานการณ์คลื่นในบริเวณฝั่งอันดามัน
คลื่นจะสูงขึ้นนะครับดังนั้น ยี่สิบสอง ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับ
ก็คือบริเวณฝั่งอันดามันตอนบนอาจจะแรงเป็นพิเศษ
ปัจจัยที่เหนียวนำทำให้เกิดความรุนแรงก็คือมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หย่อมเกิดขึ้นขนาบข้างประเทศไทยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหย่อมที่ว่านี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร
ถ้าหากเราซูมออกมานะครับบริเวณฝั่งอ่าวเบงกอก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ทิศทางมุ่งหน้าขึ้นไปบริเวณทางตอนเหนือส่วนบริเวณฝั่งทะเลจีนใต้ก็มีอีกหนึ่งหย่อมนะครับ
เกิดขึ้นหย่อมบริเวณทะเลจีนใต้น่าจับตามองครับเพราะว่าหย่อมนี้เองมีการคาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
จะสามารถที่จะเคลื่อนตัวไปบริเวณอ่าวตังเกียแล้วก็จะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนหรือว่าดีเปรสชันได้ต่อไป
ซึ่งถ้าหากพัฒนากลายเป็นดีเปรชั่นทิศทางก็จะมุ่งหน้าไปทางเหนือนะครับไปบริเวณเกาะฮ่องกงไต้หวันแล้วก็บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
แต่ก็จะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกอีสานตอนบนมีฝนตกชุกได้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
และการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมนี้ก็จะทำให้ในระยะนี้ฝนบางจุดบางพื้นที่จะลดลงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดในเช้าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
เรามาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
มาดูสถานการณ์ฝนว่าในวันนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่ภาคเหนือมีพื้นที่ไหนบ้าง
เริ่มต้น เช้าวันนี้ครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับกับมีฝนฟ้าคะนองโอกาสการเกิดฝนมากถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
จังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านเพชรบูรณ์สุโขทัยตากแล้วก็พิษณุโลกนะครับ
ในขณะที่บริเวณภาคอีสานครับ ไปดูภาคตะวันออกกันนะครับ
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองนะครับ
สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีครับ ไปต่อที่ภาคกลางครับ
พื้นที่ภาคกลางมีโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ในวันนี้นะครับ
ตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรี
ขออภัยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานี
นครสวรรค์ลบบุรีแล้วก็สละบุรีล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยครับ
จากการตรวจสอบโอกาสการเกิดฝนวันนี้มากถึงร้อยละหกสิบนะครับ
โดยพื้นที่ที่มีโอกาสการเกิดฝนก็คือบริเวณจังหวัดเพชรบุรี
ประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงแล้วก็สงขลา
ฝั่งอันดามันโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะตกบริเวณตอนกลางนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ปิดท้ายที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพ
มหานครและปริมณฑลในวันนี้มีโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสช่วงเวลาในการตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
วันนี้คาดการณ์ว่าโอกาสตกจะตกช่วงสายเป็นต้นไป
ไปจนถึงช่วงเย็นดังนั้นการวางแผนการติดตามสภาพอากาศ

คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
หลังจากนี้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ
ปิดท้ายกันวันนี้นะครับกับเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิม
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
رمضان رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان.